คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าพวกแบบดาราศิลปินเนี่ย

ล่าสุดเป็นเจ้าของรถคันใหม่ด้วยคุณผู้ชม

แคปชั่นบอกว่ามาช้าแต่มาชัวร์

เออ

ดีเจนุ้ยเลย หัวเราะเหมือนเขาเลยแบบนี้เลย
เขาบอกว่าจองตั้งแต่กรกฎาคมหกสี่

เดี๋ยวฉันขอเล่าก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ

ทะเบียนนะลอลิงห้าเจ็ดสองหก
คือคุณผู้ชมตามภาพหน้าจอเนี่ยมันเงาตก

คุณจริงจังมากนี่แหละคุณผู้ชม
เจ้าพ่อเจ้าตัวนะคะได้โพสต์

ไม่ว่าจะเป็นเชียร์ที่คำพรบุ๊กโก

สร้างสีสันความหายกับชาวเรามากเลย

คุณนุ้ยเนี่ยเขาคือตัวจริงเสียงจริง

ทุกวันนี้เขาทำงานเป็นงานอดิเลกยินดีกับรถคันใหม่
ต่อไปก็ต้องหาคนใกล้ใจแล้วล่ะมั้ง

ใครจะไปสู้มหาราชาไอซ์

เออนะคะแซวกันไปแซวกันมาก็เป็น
ทั้งคู่คุณนุ้ยเนี่ยเป็นเศรษฐีเมืองกาญนะคะส่วนนี่คุณไอซ์เป็นเศรษฐีชัยนาธ
ก็เจอกัน ราชาไอซ์ เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดเท่านั้นจ้ะป้ายแดงเต้นออกมาใหม่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

รถสุดคันหรูเลยค่ะคุณผู้ชม ทะเบียนปังมากคุณผู้ชม

สายตายาวมากค่ะสายตายาวมาก

คุณผู้ชมค่ะนี่เลยเป็นรถแบนหรูนะคะ
เขาบอกว่าชิ้นนี้เป็นรางวัลชิ้นแรก
ของนางตั้งแต่ทำงานมา
นางเพิ่งซื้อชิ้นใหญ่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่

แต่คุณแม่ยังเด็กมากนะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย

แล้วคุณแม่เขาภูมิใจในลูกชายเขาไง

แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปเห็นไหม
ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายมีจังหวะและเวลาของมัน
ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ
ได้รางวัลชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะไปนอนก่อนนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็เผื่อแผ่ตัวเลขมาให้พวกเราด้วยเหมือนกัน
จะได้รางวัลใหญ่ตามเขาบ้างเนาะ